ที่ดินถ้ามันเป็น คู่สัญญาตัวจริงของนายสมควร ที่ดินอันนี้ก็สมควรตกกับพุทธศาสนาค่ะนี่คือคำพูดที่เขาตั้งมั่นมาตลอดนะคะ
แต่เพียงแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมหรือผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือผู้ที่มีอิทธิพลหรือผู้ที่หญิงก็ไม่ทราบนะคะว่าจะมีผลประโยชน์อะไรกันเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยค่ะ
ที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมไทยมันดู แปลกๆนะคะ
ส่วนที่เรื่องที่ว่าเขาเกิดความรุนแรงอันนี้ยังไงหญิงก็ขออนุญาตกราบขอโทษผ่านสื่อไปด้วยนะคะถึงผู้เสียหายทุกท่านถึงครอบครัวผู้เสียหายทุกทุกท่าน ตัวหญิงหญิงก็เสียหายเหมือนกัน
ลูกลูกก็จะรับปริญญา เหมือนรอวัน วันที่จะแสดงความยินดีกับลูกอยู่ จริงก็ไม่จริงก็ไม่เชื่อค่ะว่าถ้าเขาอะไม่มีแรงกดดันอะ แล้วเขาจะมาก่อเหตุแบบนี้ เพียงแต่ว่าจริงรู้ว่าเขาอะต่อสู้มาแปดปีถ้าเขาได้รับความเป็นธรรมหรือคดีอะตรงไปตรงมามันจะเกิดเหตุแบบนี้ไหมคะมันจะเกิดเหตุรุนแรง
แบบนี้ไหม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคดีนี้กลายเป็นคดีใหญ่ไม่ใช่เฉพาะเหตุที่เกิดที่ศาลจังหวัดจันทบุรีเท่านั้นนะคะแต่คำว่าเป็นคดีใหญ่คือทุกคนก็กลับไปย้อนรอยดูว่าที่มาที่ไปของคดีมูลเหตุจูงใจที่ทำให้ทางพลตำรวจตรีธารินตัดสินใจกระทำแบบนั้นที่ศาลจังหวัดจันทบุรีนั้นมันเกิดจากอะไรมันมีน้ำหนักมาก
แค่ไหนที่จะทำให้ แม้กระทั่งพกอาวุธเข้าไปในศาลแล้วก็ตัดสินใจทำร้ายคนอื่น แบบนั้นนะคะ
แต่นอกเหนือจากคดีซึ่งเกิดที่ศาลจังหวัดแล้วเนี่ย
ก็ต้องย้อนกลับไปดูมูลเหตุจูงใจซึ่งเป็นคดีที่สู้กันมายาวนาน
แต่ถ้านับแค่เราพูดกันตัวเลขแปดปีนะคะ
ถ้านับตัวเลขแปดปีคือจะยังจะยังกลับไปไม่ถึงคดีที่เป็นคดี ที่ผัวพัน
จนเป็นเหตุให้มาเกิดคดียาวคดีนี้นะคะ
จริงถ้าสาวกันลึกไปจะมีคดีก่อนหน้านี้อีก
แล้วก็ในระหว่างที่คดีที่สู้กันยาวแบบนี้
บอกสามศาลแล้วทางฝั่งของผู้ก่อเหตุแพ้เนี่ยนะคะ
คือว่าระหว่างนั้นก็มีการร้องสอบวินัยเจ้าพนักงาน
มีการฟ้องอาญาระหว่างที่สู้คดีแพ่งคดีหลัก

ทนายบอกว่ามีคดีที่ผัวพันกันเป็นสิบคดีทีเดียว
แม้ว่าคดีหลักคดีแพ่งเนี่ยจะแพ้แล้วก็ตาม
ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่มันต้องบวกมาอีก
เราต้องตามกันต่อก็คือว่าตกลงแล้ว
คดีที่เกิดขึ้นจากการที่ในข่าวเรียกว่าเสมียนทนายนะคะ
ก็คือคุณธนกรเนี่ย
ใช้อาวุธปืนของร้อยตำรวจเอกขจร
ยิง จะเรียกว่ายิงระงับเหตุหรือยิงเกินกว่าเหตุ
ฉันไม่ทราบอันนี้ต้องไปสู้คดีกันนะคะ

แต่ว่าการใช้ปืนของตำรวจศาลไปยิง
พลตำรวจตรีธารินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกแยกออกมา
โดยเฉพาะเมื่อมีภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่เห็นลักษณะการปฏิบัติหน้าที่

หรือว่าตัวของคุณธนากรผู้ก่อเหตุเองเนี่ย

กับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองด้วยว่า
สอบกันถึงไหนคุยกันถึงไหนแล้วนะคะ

ก็แล้วแต่ว่าฝ่ายไหนสะดวกที่จะชี้แจง
จะมาก็ได้โทรศัพท์ก็ได้หรือแบบไหน

แล้วก็ทนายยอดนาคหวังสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ส่วนคุณเข็มจีราณเวลานี้ที่เราจัดรายการนะคะ
ก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะมีการ
สวดศพนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะรบกวนเวลาคร่าวๆมา

ต้องอยู่ที่งานนะคะแต่ว่าเราจะคุยกัน
กับคุณเข็มจิลาบันทูลนิพิษ
ตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มพิธีทางสงฆ์ที่

ที่นั่นเลยนะคะคุณเข็มจิราสวัสดีค่ะ

แล้วก็แน่นอนต้องเสียใจ

ในคดีคดีการยิงกันที่ศาล

คุณเข็มจิลาเอาจนถึงณตอนนี้นะคะ

กับทีมทนายเบื้องต้นยังคะว่า อ่า ขอโทษนะคะพอดีมันที่มันตั้ง พอดีมันไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ได้งั้นคุณเข็มจิราฟังคำถามจากดิฉันก่อนกันแล้วกันนะคะเอ่อเบื้องต้นได้มีการพูดคุยกันหรือยังคะว่า
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่จันทบุรี

คือหลังจากนี้มันจะมีคดีเพิ่มขึ้นมา
จากฝากคุณเขมจิราอีกไหมคะ

เราจะฟ้องอะไรเพิ่มไหมคะ

ก็จะเป็นคดีกับคุณธนกรใช่ไหมคะ

รวมไปถึงมีการร้องสอบสวน

เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นตำรวจศาลด้วยหรือเปล่าคะ
ก็คงผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะที่กระทำ
เพราะว่าการที่พี่ธรินถูกยิงเอ่อเนี่ยเอ่อหลาย ๆ ท่านนะคะ
ที่เขาไปดูสถานที่เกิดเหตุมาแล้ว
แล้วเขาก็ดูจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่เขาถ่ายคลิปกันเอ้ยถ่ายวิดีโอกันนะคะ
หรือว่าเอามาแพร่กันตอนนี้นะคะ เผยแพร่กันเนี่ยค่ะ
คือมันจะเห็นว่าเหตุการณ์มันยุติไปแล้วอะค่ะ
ตอนที่คุณพี่ทารินเขาเหมือนกับว่าก่อเหตุใช่ไหมคะ
มันยุติไปแล้วเวลามันทิ้งช่วงไปแล้วอะค่ะ
คราวนี้เจ้าที่ศาลกำลังวิ่งขึ้นมาใช่ไหมคะ

คราวนี้เพียงแต่ว่าคุณธนากรในเมื่อพี่ธรินเขาบอกว่า
คุณไม่เกี่ยวข้องผู้ไม่เกี่ยวข้องให้ออกไปใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็ตะโกนบอกว่าผู้ไม่เกี่ยวข้องออกไปแล้วก็ไปตามตำรวจมา
ก็หมายความว่าคุณธนากรเขาไม่ได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วพี่ธรินเขาให้ชีวิตให้ให้ความปลอดภัยออกไปข้างนอกแล้ว
เขาก็ควรไปสงบรออยู่ข้างนอก
แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ที่จะต้องมารับระงับเหตุนะคะ
ต้องเข้ามาเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมคะ
เจ้าที่ศาลไม่ว่าตำรวจหรือทหารก็ตาม
ที่เขาดูแลสถานที่ของศาลนะคะ
แล้วเขาแล้วเขาเป็นคนที่ว่าได้รับการฝึกมาหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
แต่คราวนี้ว่าคุณธนากรอะไรเนี่ยค่ะหรือเป็นเสมียนเนี่ยค่ะ

ตั้งแต่เราสู้คดีกันมาเราก็เคยเห็นเขาหลายครั้ง ค่ะ
พี่ทารินก็ไม่เคยทะเลาะกับเขาแม้แต่ครั้งเดียว
ตัวจิ๋งก็ไม่เคยทะเลาะกับเขาแม้ครั้งเดียว
แล้วเราก็เหมือนกับว่า มันไม่น่าที่เขาจะต้องมา กระทำแทนเจ้าหน้าที่นะคะ
ทีนี้อันนี้คือในส่วนของทั้งความเห็นแล้วก็ความรู้สึกของคุณเข็มจีรานะคะ
คุณเข็มจิลาได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บอกหรือยังคะว่า

ไม่ว่าจะเป็นการสอบสวนนะคะหรือว่าการสอบวินัยของตำรวจเองเนี่ย
สองท่านนี้ได้ให้การถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงกันไหม
และเป็นไปตามที่คุณเข็มจีราเข้าใจหรือเปล่าคะ
เพราะ เราไม่รู้ ว่าจริง แล้วในห้องมันมีอะไรอยู่บ้างนะคะเขา ให้เหมือนกับว่า
แล้วเหตุมันเดินไปถึงตรงไหนแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ คือจริงๆจริงๆขออนุญาตกราบเรียนนะคะ
คือพอจิ๋งขึ้นศาลเนี่ยจิ๋งเคยเห็นกล้องวงจรปิด

ถึงก็อยากให้ศาลนะคะเอากล้องวงจรปิดอันนั้นน่ะ
ในห้องอะค่ะเอามาเปิดให้ประชาชนทุกคนดูเลยค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอะค่ะ
มันก็จะได้ไม่ต้องพูดกันไปกันมาตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเอา
เอาภาพจริงๆที่อยู่ใน ห้องพิจารณาคดี
ที่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่เอามาเปิดเปิดเผยต่อสาธารณชนเลยค่ะ
คุณเข็มจิราเรียนถามถามซ้ำอีกทีนะคะ
เชื่อว่าคงได้ได้ตอบไปหลายรอบแล้วคือว่าค่ะ
ไม่รู้และไม่เอะใจมาก่อนเลยใช่ไหมคะว่า
คือไม่มีวี่แววเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ

แต่จิ๋งเองยังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่า ก่อนวันเกิดเหตุนะคะ
ด้วยความที่การขึ้นคดีรอบนี้ค่ะ
จิงขอพิจารณารับหลังใช่ไหมคะ

เธอฟังแต่เรื่องซ้ำๆแล้วก็มันเป็นเรื่องเครียดใช่ไหมคะ
เขาก็บอกว่าเออเขาเบิกความเรามานั่งในห้องก็ทำอะไรไม่ได้
เขาบอกเธออยู่ดูแล เอ่อเป็นเพื่อนลูก
ตัวจิ๋งยังคุยกับเขาว่าอะพี่พี่จะสืบเสร็จเมื่อไหร่

เพราะจิ๋งมองว่าใจจิ๋งคิดว่าจิ๋งอยากได้พระที่เคยอยู่ในยุคนั้น

เคยเข้าไปในพื้นที่ให้มาเป็นพยานศาลจะได้เล่าข้อเท็จจริงในสมัยนั้น
พี่ทารินก็บอกบอกว่า เธอก็ไปถามพระละกันว่าพระองค์ไหนจะมาบ้าง
แล้วจะมาได้วันไหนเดี๋ยวฉันจะได้บอกทนาย
แล้วก็จะได้ส่งบัญชีพยานศาลอย่างนี้ค่ะ

ค่ะ แล้วคนนี้ว่าพอดีว่าพี่ธรินน่ะส่งเอกสารคำเบิกความของกรรมการมูลนิธิที่ไปเป็น
คือกรรมการมูลนิธิกับคุณบุญช่วยค่ะ คือถ้ากับว่าทางวัดเนี่ยเอ่อได้ได้เอ่อได้แจ้งความคุณบุญช่วยว่ายักยอกที่ดินใช่ไหมคะที่กองปราบ
แล้วคนนี้ว่าทางคุณบุญช่วยก็แจ้งความเจ้าอาวาสกับพระอีกเจ็ดรูปแล้วก็กรรมการรวมยี่สิบท่านที่สนพหลโยธิน ถ้าเกิดว่าเขาแจ้งความกันไปกันมาใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคราวนี้ส่วนตัวจิงกับคุณบุญช่วยก็มีการฟ้องร้องกันที่ศาล
คราวนี้มันกลายเป็นว่าคุณบุญช่วย เอ่อให้มูลนิธิมาเป็นพยานในคดีของเขา
แต่ว่ามันเหมือนกับว่าก็ในเมื่อเขาส่งชื่อพยานไปอย่างนี้ค่ะมันผิดปกติเหรอคะ

เพราะว่าเขาแจ้งความกันถูกไหมคะ

แล้วเขามาเป็นพยานกันคือค่ะ

มูลนิธิแจ้งความว่าบุญช่วยยักยอกเขา

ถูกไหมคะ ตัวจิ๋งก็คือฟ้องกับบุญช่วย อ่า
เรื่องว่าใครฟ้องเท็จเพราะ ทางจิงคือนายสมพลเป็นคู่สัญญากับมูลนิธิถูกไหมคะเราก็คือ ต้องกับมูลนิธิต้องเป็นจับมือกันเป็นคู่สัญญากันถูกไหมคะ แต่กลับกลาย เป็นคุณ บุญช่วยอะเอามูลนิธิไปเป็นพยานฝ่ายเขาเข้าใจค่ะ อ่า ค่ะ คือแล้วแล้ว ทำไม
อะค่ะ แล้วคนนี้ อืม คือถ้า

คุณเข็มจีรารู้สึกว่า
ท่วงทำนองท่าทีของมูลนิธิเนี่ย

แล้วก็ โอนเอ็นไปทางคุณบุญช่วย

ได้มีการคุยกันกับทางมูลนิธิ

หรือใครก็แล้วแต่ของมูลนิธิบ้างไหมคะ

ก็ยังไม่มีใครโทรมานะคะ

คือจิ๋งได้ใช้ความพยายามมาแปดปีแล้ว

ออกมาเป็นคู่สัญญาตัวจริงกับนายสมพล

มูลนิธิเป็นคู่สัญญากับนายสมพล
เราก็ควรจะมาแสดงกับศาล

คู่สัญญาตัวจริงที่ซื้อที่ดินนายสมพลเนี่ยคือใคร
ทั้งๆที่มูลนิธิได้ประโยชน์ถูกไหมคะ

ราชการต่างๆชัดเจนว่า
เป็นมูลนิธิแน่ๆที่เป็นคู่สัญญาตัวจริง

ทั้งๆที่เขาจะได้ประโยชน์ที่ดินมูลนิธิ

มูลค่าตอนนี้ปัจจุบันก็มากมาย

มันก็เป็นที่แปลกใจของจิ๋งอะค่ะ ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไปแล้วเนี่ยนะคะ

ไม่ได้ได้ไม่ได้เสียอะไรเลยทั้งสิ้นกับอันนี้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องมาเครียดแล้ว ก็สุดท้ายก็ ใช่ค่ะ

ว่าเหตุมันมาจากเหตุจูงใจอะไร

คุณเข็มจิลาต้องต้องออกหน้า

แล้ววางแผนไหมว่ามันจะยังไงมันจะยิ่งแบบ

แต่ในความรู้สึกหญิงก็อยากจะบอกว่า

ให้ความสำคัญคดีนี้นะคะว่า

อยากแก้ปัญหากันจริงอะจิงจิงก็ยินดีนะคะ
คือจิ๋งอยากให้แค่กระดุมเม็ดแรกอะค่ะ

ไอ้ฟ้องอีกสิบกว่าคดีที่ตามหลังเนี่ย

ทนายโจทก์บริษัทเดียวกัน

มาเป็นทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยอะค่ะ

มีทายาทของนายสมพลเพียงสามคน

ขอให้มาแก้ประเด็นนี้กันก่อน
นึกออกไหมคะ เพราะว่า เข้าใจค่ะ

ว่ามันเกิดจากอะไรและข้อเท็จจริงอะคุณบุญช่วย
ใช่ใช่ผู้ซื้อ ที่ดินกับนายสมพลจริงหรือเปล่าอะคะ

คุณเข็มจิลาคะถ้าเรียนเป็นคนนอกนะคะก็

ทั้งสองฝ่ายที่สู้คดีกันสูญเสียทั้งคู่
แล้วก็มันคงมีอารมณ์ที่

แต่ทีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ย

เหมือนต่างคนก็ต่างสูญเสีย

ด้วยความละมุนละม่อมไม่ต้องใช้กฎหมาย

คือเป็นไปได้ค่ะ เพราะจริงๆจริงพูดตรงๆนะ
นี้มันเกิดจากคนเขาจะทำบุญกัน

คนดีๆเขาคิดดีทำดีกัน

ถึงถึงนองเลือดกันอะไรขนาดนี้

เพื่อจะเอาผลไม้ไว้เลี้ยงพระเลี้ยงเนร
เพราะสมัยนั้นพระกิติพุทโธท่านเลี้ยงดูแลพระเณรเป็นพันๆรูป

ต่อไปถ้าท่านไม่อยู่หรือมีอะไรขึ้นมาเนี่ย
พระเณรจะเอาอะไรทานถูกไหมฮะจะเอาอะไรฉันฉัน

เขาก็เลยมองว่ามีสวนผลไม้ก็ได้มีโอกาสได้เลี้ยงพระเลี้ยงเนรได้เต็มที่
นี่คือวันวัตถุประสงค์ที่ดีของคนโบราณ
จิงก็อยากว่าในเมื่อเป็นวัตถุประสงค์ที่ดีของบรรพบุรุษ
และประชาชนที่เรี่ยไรบุญมาทั่วประเทศ
รวมทั้งมีโครงการของสงฆ์ดีๆเราก็อยากให้เป็นไปตามนั้นนะคะ
ถ้าคุณบุญช่วยเขาเป็นน้องพระถูกไหมคะ
และเขารู้ว่าพี่ชายเขาเนี่ยทำบุญ
แล้วก็ร่วมกับประชาชนทั่วประเทศรวมทั้งบรรพบุรุษของตระกูลโกศลานันท์ถูกไหมคะ
เราลองกลับมาคิดทบทวนกันตามหลักฐานราชการและตามข้อเท็จจริงว่าอะไรเป็นอะไร
แล้วเราก็มาทำตามวัตถุประสงค์ที่ดีของคนโบราณดีไหม
โดยที่ว่าไม่ต้องมาเอ่อล้างแค้นไม่ต้องมาใส่ร้ายใส่ไฟหรือมาฟ้องร้องคือมันไม่เกิดประโยชน์นะคะ
เพราะจิงทำปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้หรือพี่ธรินเหมือนกัน
ไม่ได้คิดร้ายกับใครเลย เพียงแต่อยากพิสูจน์ความจริง
ค่ะคุณคุณเข็มจิลาคะด้วยเวลาจำกัดเดี๋ยวดิฉันจะคุยกับทนายความของคุณเข็มจิลาต่อนะคะค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเราอาจจะได้รบกวนนัดคุณเข็มจีรามาหลังจากที่อาจจะยุ่งน้อยลงหลังจากตอนนี้นะคะ
ยังไงขอบคุณมากสำหรับข้อมูลเบื้องต้นล่าสุดนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณนะ คะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็อีกไม่ไม่นานนะคะก็จะเริ่มต้นสวดสวดศพนะคะคุณผู้ชม
เราก็ขอเวลานิดหน่อยนะคะก่อนเริ่มต้นรายการ
คุณผู้ชมคะที่คุณเข็มจิราพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะคือเวลาที่พูดถึงที่บอกว่าก็ทนายรู้จักกันโจทก์กับจำเลยก็ใช้ทนายที่รู้จักกันคือเหมือนจะใช้คำว่าสำนักงานเดียวกันจะได้ซ้ำไปเนี่ยนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คดีที่เราพูดถึงว่าเป็นคดีหลักคดีแพ่งฟ้องกันสามสารยุติไม่ใช่
อันนั้นคือคดีที่ย้อนกลับไปอีกนะคะเพราะเวลาที่เราดูในข่าวที่บอกว่า๘ปี๘ปีนี่นับจากคดีหลักนะคะคดีหลักคือปี๕๔ใช่ไหมคะที่บอกว่าสู้กันสามสารแล้วสุดท้ายทางคุณเข็มจีลาพนธุ์ตีนทารินจะแพ้ใช่ไหมคะอันนั้นคดีหลักถ้านับ๘ปีนะคะที่พูดในข่าวแต่จริงที่คุณเข็มจีลาพูดมาสักครู่นี้คือย้อน
ไม่รู้เรื่อง คือตอนนั้นไม่รู้เรื่องไม่ได้ไปสู้คดีไม่รู้เรื่องเลย อ่าอ่าที่บอกเนี่ยคือทนายคือฟ้องกันนะฟ้องแพ่งนะคะคุณ ผู้ชม แต่โจทก์กับจำเลยในคดีนั้นนะห้า ศูนย์ สำนักงานเดียวกันหรือแค่รู้จักกันคะ สำนักงานเดียวกัน ซึ่งฝ่ายฝ่ายโจทก์ก็คือคุณบุญช่วยนี่แหละ แล้วทนายใช่ทนาย ก็ ท่านนี้แหละใช่ ไหมคะครับ ผม ค่ะ อ่า สำนักงานเดียวกัน ครับ ครับ ชื่อคุณบัญชา คุณบัญชา นี่แหละ ท่านนี้แหละครับผม แล้วก็ฝ่ายจำเลยตอนนั้นเป็น
คุณเรวัตก็คือมีศักดิ์เป็นคุณน้าของคุณเขมจิราใช่ไหมคะเป็นจำเลย แต่ที่คุณเขมจิราพูดคือว่าคุณบุญช่วย และคุณเรวัตน้าคุณเขมจิราใช้ทนายความสำนักงานทนายความเดียวกัน เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเพราะปมถ้าจะใช่ ใช่ กลับไปลื้อต้องไปที่ปีห้าสิบด้วยค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะอย่างที่แจ้งนะคะว่าทางโปรดิวเซอร์รายการได้พยายามติดต่อทุกฝ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องคือนอกเหนือจากทางฝั่งของเอ่อคุณบุญช่วยแล้วนะคะอันนี้เรียกขออนุญาตรวมเป็นเป็นเป็นกลุ่มด้านนะคะก็คือด้านของคุณบุญช่วยนะคะด้านของคุณเข็มจิราพลตำรวจตรีธารินก็ยังมีส่วนของมูลนิธิอีกนะคะที่ต้องที่ต้องเป็นคนที่ออกมาให้ข่าวเพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลก็ไม่แน่ใจว่ามันไป

คุณภาพร จริงๆคุณภาคุณภาพรก็เป็นจำเลยคดีเดียวกัน ในคดีที่ว่านะคะ ทีนี้พอเป็นทนายความสำนักงานเดียวกันเอางี้ฉันไม่อยากจะใช้เวลากับตรงนี้เยอะ มีความหมายว่าอะไรคะ ครับครับ
หลักฐานในการชำระเงินต่างคือต้องการเอาคำพิพากษา
ไปใช้การแทนการแสดงเจตนาโอนที่ดินของคุณเรวัต
ไม่ใช่ของคุณเรวัตนะฮะของคุณสมพลโกศลานันท์
คนนี้ที่มีชื่อ ว่าเป็นเจ้าของ ชื่อ สามพันแปดร้อย ไร่ที่ว่าใช่ไหมคะคุณยอด อ่าทีนี้ ปีห้าสิบที่พูดถึงคดีนี้กันเนี่ยคือคุณ ใน ครับ ใช่ครับผม

เป็นลูกคุณสมพลนะคะทีนี้ที่พูดถึงในข่าวมีพูดบางส่วนนะคะคือฟ้องกันเพื่อให้ได้เอกสารฉบับหนึ่ง
มีการวางแผนกันก่อนอยู่แล้วนะก่อนที่จะมาฟ้องก็คือทำให้คุณเรวัตเนี่ย
ทำหนังสือแสดงว่าคุณบุญช่วยเนี่ยเป็นคนซื้อจากคุณสมพล
ถ้าเอาภาษาดิฉันชาวบ้านเลยนะคะก็คือจะบอกว่าการสู้กันในคดีปีห้าศูนย์ตอนนั้นเนี่ย
คือถ้าฟังจากทางฝั่งนี้นะคะกำลังหมายความว่าคุณบุญช่วยต้องการได้หนังสือจากคุณเรวัต
ซึ่งเป็นทายาทคนหนึ่งของคุณสมพลซึ่งเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมคะ
ทีนี้เมื่อได้มาแล้วเนี่ยไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
สรุปความให้นะคะเพราะเราคุยกันนอกรอบแล้วมันยาวมากค่ะคุณผู้ชม
คือก็สารก็มีคำสั่งไปที่ที่ดิน ที่ดินก็มีเอกสารกลับมาที่ศาล
ครับคือคืออย่างนี้นิดนึงนิดเดียวคือว่าหลังจากที่มีหนังสือไปฟ้องตอนนั้นแล้วเนี่ย
ก็มีการทำยอมกันที่ศาลศาลได้ทำสัญญาปฏิบัตินอมยอมความและมีคำพิพากษา
หลังจากนั้นก็มีเอกสารหรือคำสั่งทั้งหมดเนี่ย
คุณบุญช่วยก็เอาเอกสารตัวนี้ไปยื่นขอรับโอนที่ดิน
ตามคำพิพากษาสัญญาปณีประนอมต่อเจ้าพนักงานที่ดิน
จากนั้นเจ้าพนักงานที่ดินก็ไม่ดำเนินการให้เห็นว่า
คุณเรวัตเนี่ยเป็นทายาทคนหนึ่ง
ไม่ได้ผู้จัดการมรดกยังมีทายาทอีกหลายคนเขาบอกว่าอ่า
เขาไม่สามารถทำให้ได้ขัดต่อระเบียบและขัดต่อกฎหมาย
เอาส่วนของคนอื่นมาให้คนอื่นได้ยังไงและไม่ใช่ตัวเอง
ทางที่ดินจึงมีหนังสือสอบถามไปที่ศาลเรื่องทายาท
ตรงนี้ครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ทางศาลก็เรียกคู่กรณีไปทำการไต่สวนเรื่องทายาท
ปรากฏว่าคุณเรวัตเนี่ยได้ให้น้องอีกสองคนเป็นผู้ชาย
ในช่วงนั้นก็มีเงินค่าตอบแทนกันไปด้วย
ประมาณสองล้านล้านถึงสองล้าน

ที่ผมพูดมานี่ปรากฏในสำนวนศาลหมดครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้พอเมื่อเป็นเช่นนี้เสร็จแล้ว
ก็มีการแถลงว่ามีทายาทแค่สามคน

ซึ่งทายาทฝ่ายของคุณคุณเนี่ยคุณเขมจิลาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
คุณแม่คุณเข็มจิรายกตัวอย่างเช่นคุณแม่คุณเข็มจิราไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง

ถูกต้องจึงจากนั้นและศาลจึงมีคำสั่งและให้แจ้งให้เจ้าพนักงานดินโอนที่ดินให้
จากนั้นก็เจ้าพนักงานก็โอนที่ดินให้กับของคุณบุญช่วย
ตามคำพิพากษาตามยอมอันนั้น
นั่นเลยคดีนั้นก็จบตั้งแต่นั้นแหละ
คือคดีที่ว่าคือปีห้าศูนย์นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งคดีที่ว่านี้เนี่ยสุดท้ายแล้วได้เอกสารเขาเรียกสัญญาอะไรนะ สัญญาปณีประนอมยอมความ

ซึ่งเอกสารที่คุณบุญช่วยชนะในศาลนั้น

ห้าสี่ หลังจากที่คุณภาพรคุณแม่คุณเข็มจีรารู้เรื่อง

ก็เนี่ยค่ะจำคำให้สัมภาษณ์ได้ใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าเนี่ยไปแถลงเท็จคำให้สัมภาษณ์นะ
แถลงเท็จบอกมีทายาทสามจริงไม่ได้มีสามคน

แต่ทีนี้อย่างไรก็แล้วแต่การแพ้และได้เอกสารไป
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ทำให้ได้
ทำให้ได้เอกสารที่คุณบุญช่วยเป็นเจ้าของที่ดิน
ไปออกโฉนดที่ดินต่อไปดำเนินการได้หมดแล้ว
ครอบครองทำประโยชน์ผลประโยชน์มาจนถึงปัจจุบันนี้

เอกสารจากปีห้าศูนย์ที่คุณเรวัตแพ้คุณบุญช่วย
เอาล่ะถ้าจะบอกว่ามีการ เขายอมเขายอมเขายอมเขายอมเลยสัญญาเป็นยอมความเลย อ่าคือเอกสารตัวนั้นทำให้ศาลชั้นต้น
สารอุทธรณ์และศาลฎีกาพิพากษาทำให้ทางฝั่งคุณแม่ของคุณเขมจิรา แพ้เพราะเอกสารตัว
คดีนั้นไม่ได้มีการอุทธรณ์นะพอมีคำสัญญายอม

คือปีห้าสี่เนี่ยก็เกิดนิดเดียว
คือฝ่าย เล่าเล่าทีละสารได้ค่ะว่าตอนสู้กันที่บอกว่า
สุดท้ายแล้วจบที่ดีการแล้วสารชั้นต้นว่าอย่างไรคะ
สารชั้นต้นเนี่ยพิพากษาว่า
สัญญาปณีประนอมยอมความชอบแล้ว
ทีนี้หลังจากนั้นก็ทางฝ่ายคุณเขมจิราเนี่ยก็อุทธรณ์นะครับ
ในระหว่างอุทธรณ์เนี่ยก็ปรากฏว่าแกก็บอกว่าแกแพ้คดี
ไม่รู้จะทำยังไงความชำนาญไม่เพียงพอ
เลยให้ลูกกับแกไปขอร้อง
ผู้การธารินเข้ามาช่วยคดีหน่อยมา ดูแล หา ครับผม แกมาชั้นอุทธรณ์ อ๋อมาชั้น อุทธรณ์อ๋อ
พอมาชั้นอุทธรณ์เสร็จก็อุทธรณ์ขึ้นไป
เอกสารได้บางส่วนขึ้นมายังไม่ชัดเจน

ในระหว่างอุทธรณ์ขึ้นไปเสร็จแล้วเริ่มเห็นแล้วว่า
ทางคุณภาพรเนี่ยก็เลยฟ้องคุณบุญช่วย
คุณบัญชาคุณเจตคุณพันวดีพลตรีพลตรีกัมพล
และคุณเกษมเนี่ยว่ามีการ ปลอมแปลงเอกสาร
ทั้งหมดยักยอกทรัพย์ทั้งหมดเลยฟ้องมาเป็นคดีนี้
ในระหว่างที่ทำอุทธรณ์อยู่

ฟ้องอาญาเรื่องเอกสารเท็จเบิกความเท็จอะไรใช่ไหมคะ

หากมองเห็นว่าทรัพย์อันนั้นเป็นของมรดกจริง
หรือทายาทมีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องไปคดีอื่น

ก็ใช่แต่ว่าสาระสำคัญที่สารพูดว่าคือถ้ามีช่อง
ถ้าเป็นทายาท ฟ้องอีกได้ ครับติดตามทรัพย์คืนได้ ไปฟ้องอีกได้ คือเหมือนกับฟ้องเป็นอีกคดีหนึ่งได้
ทีนี้ก็เลยดีกา สารดีกา ครับ
สารดีกาวินิจฉัยว่าทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยนะ
ว่าทางคุณสมพลขายให้กับคุณบุญช่วยถูกต้องแล้ว

ดังนั้น ผู้ที่มาฟ้องคดีทายาทไม่ใช่ผู้เสียหาย
นี่ตรงนี้ไงสารจึงยกฟ้อง
พอหลังยกฟ้องเสร็จในระหว่างที่คุณภาพรฟ้องคุณบุญช่วยอยู่
คดีก็เดินคู่กันไปอยู่ด้วย ใช่ไหมครับ
ทางนี้ก็ทางคุณบุญช่วยก็ต้องการที่จะให้รอผลคดีแพ่ง
ทางฝ่ายทางคุณพาพรก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องคอยเพราะเป็นคดีอาญา
ไม่ต้องฟังข้อเท็จจริงจากคดีแพ่ง
ก็มีการสืบกันไป สืบพยานระหว่างที่สืบพยานปรากฏว่า
คุณบัญชาเนี่ยคุณบุญช่วยก็มาฟ้อง คุณพาพรคุณเข็มจิลา
พันแล้วก็คุณ พลตำรวจตรีธารินและคุณอนุวัฒน์ที่เป็นทนายของคุณ คุณคุณเข็มจิราอยู่คนแรกเลย พลตำรวจตรีธาริน
เดี๋ยวนะที่ที่คุณยอดเล่าให้ฟังเนี่ยคือจะบอกว่า
คดีที่วันนั้นที่ศาลจังหวัดจันทบุรีคือคดีนี้
ถัดจากคดีนี้ คือเขาที่ว่าที่เขาไปฟ้องสวนคดีนี้ไว้ไง
คือจะบอกว่าไม่ เรียนใช้คำว่าเป็นคดีย่อยที่ฟ้องกัน
เป็นคดีย่อยที่ฟ้องกันแต่ว่าขนานกันไป
ครับคือทางนี้พอทางนี้ฟ้องเป็นคดีอาญาเสร็จใช่ไหมผู้เบิกที่ให้การที่บอกเมื่อกี้นะ
ทางคุณบุญช่วยก็ฟ้องสวนมาเลยคุณบัญชาก็ฟ้องมาเลย
ปรากฏว่าคดีดังกล่าวที่เขาฟ้องอยู่ก็ให้จำหน่ายคดี
เพื่อคอยผลคดีอาญานี้ก่อน
ทีนี้พอคดีแพ่งสารดีกาวินิจฉัยออกมาเช่นนั้นแล้ว
ศาลคดีนี้เนี่ยคดีที่เราฟ้องเขาอยู่เนี่ย
ศาลจึงวินิจฉัยชี้ขาดเบื้องต้นงดสืบพยาน
สืบพยานแค่ คุณเขมจิลากับ พันพลตำรวจตีธารินแค่นั้นเอง
เดี๋ยวขอขอพักตรงนี้ก่อน เพราะว่าจริงๆละเอียดมากนะคะ ครับผม
เรียนอาจจะจำได้ไม่หมดนะเพราะละเอียดมากมีหลายคดีขนานกันไป
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าประเด็นที่มันบวกขึ้นมาจากกรณีเหตุ
การยิงกันที่ศาลจันทบุรีเนี่ยก็คือว่า ทั้งเจ้าของปืนตำรวจศาลนะคะ
แล้วก็คนที่เอาปืนนี้ไปยิงพลตำรวจตรีธาริน
อันนี้เป็นอีกคดีหนึ่งเดี๋ยวเราคุยกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองค่ะ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะผบคะตกลงแล้วเนี่ยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นสอบตัวคุณธนากรเองก็แล้วแต่
หรือว่าสอบเจ้าของปืนคือร้อยตำรวจเอกขจรก็แล้วแต่

คือลักษณะเป็นแบบแย่งเอามา ขอเอา
มาหรือตำรวจส่งให้คือลักษณะที่เขาบอกเป็นยังไงคะ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับที่ทางพนักงานสอบสวนได้สอบสวนเนี่ยตัวคุณธนากรขออาวุธปืนมาจาก ทางร้อยตำรวจเอกขจรนะครับ ครับ ค่ะ แล้วทำไม
ตำรวจถึงให้คุณธนากรคะ เอ่อในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ที่เราได้สอบปากคำร้อยตำรวจขจรคือเขาเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เขาเป็นตำรวจที่เข้าสารอยู่นะครับ
เป็นภาพพุทธหาอยู่ด้านล่าง เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
ก็มีเสียงร้องแล้วก็ได้ยินเสียงปืนครับ
ก็เลยหยิบอาวุธปืนขึ้นมาค่ะแต่พอมาถึงเนี่ย
เขาไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างใน ซึ่งตามปกติเนี่ย
มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในศาลมาเลยถูกไหมฮะ
ค่ะมันก็เลยเกิดอาการเรียกตะลึงหรืองงอะค่ะ
ทีนี้ทางคุณธนากรก็อาจจะ ขอตัวนี้ไป ซึ่งผมเข้าใจว่าทาง
ร้อยเอกขจรเนี่ยน่าจะตะลึงแล้วก็อยากจะให้มันเกิดการระงับเหตุ
แต่ตัวเองไม่สามารถตัดสินใจเลยได้ตรงนี้ที่ที่สอบปากคำเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ เอาอย่างนี้นะคะท่าน เรียนถามของทางฝั่งคุณธนากรก่อนนะคะ
คือคุณธนากรใช้คำว่าขออาวุธปืนจากตำรวจไปถูกไหมคะ
โดยที่คุณธนากรบอกไหมคะว่าจังหวะที่ตัวเองยิงนัดแรกหรือ
เขาอาจจะมองว่าคือมันเป็นมันเป็นชุดนะคะ
ถ้าเราดูจากกล้องวงจรปิดคือการยิงชุดแรกเนี่ย
คือตอนนั้นในห้องเนี่ยพลตำรวจตรีธารินยังยิงคนอื่นอยู่
หรือว่าพลตำรวจตรีธารินยิงเสร็จแล้วคะ อันนี้กำลังสอบสวนอยู่ครับ
เพราะว่าตรงเนี้ย timing มันละเอียดมาก ค่ะ แล้วในห้องนั้นเนี่ย
มันไม่มีใครเลยนะครับมีแต่ คุณทารินกับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บสองราย
ค่ะตอนนี้ผู้บาดเจ็บสองลายเนี่ยก็ยังให้การได้ไม่เต็มที่นะครับ
เราก็รอให้ท่านฟื้นจากอาการ บาดเจ็บนะครับ เราจะได้สอบปากคำ บาดเจ็บ ค่ะ
เพราะไปสอบประคำตอนที่ท่านบาดเจ็บเนี่ยไม่สามารถตอบสอบได้
ในห้องในห้องพิจารณาคดีในตัวห้องเองมีกล้องวงจรปิดไหมคะ
ด้วยด้วยเหตุการณ์ตรงนี้มันไม่มีครับก็ต้องอาศัยปากคำพยานบุคคลเนี่ยเพื่อที่จะมาประกอบในสำนวนคดีครับ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวถ้าถ้าเรารอผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เรียนถามเอาเฉพาะของตัวคุณธนากรก่อน
คุณธนากรได้ท่านค่ะที่ฉันจะถาม
แต่ว่าถ้าท่านคิดว่าบอกได้ไม่ได้แล้วแต่ท่านเลยนะคะ
คือเรียนอยากทราบว่าในการสอบสวนคุณธนากรเนี่ย
ได้บอกไหมคะว่าจังหวะชุดแรกที่ลั่นปืนยิงพลตำรวจตรีธาริน
คือตอนนั้นเขาเห็นว่าพลตำรวจตรีธารินเนี่ยนะคะ
ลดปืนลงแล้วยังยังยิงอยู่กำลังยิงผู้บาดเจ็บ อยู่

เขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่าคุณทารินนะ เพราะว่าเขาอาจจะ สู้ว่าเขาป้องกัน
เราก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาเขาออกหมายจับครับ ค่ะ
คุณธนากรเขาเป็นคนที่ใช้อาวุธปืนเป็นอยู่แล้วไหมคะท่าน
เขาก็ให้การแบบเป็นเป็นแพ็คเก็ต

คือโดนหนึ่งข้อกล่าวหาใช่ไหมคะ

ค่ะท่านค่ะเรียนถามนิดเดียวขอเป็นความรู้ว่า
การการตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยคือดูดูจากอะไรคะ
ดูจากว่ามีมีชุดแรกที่ยิงไปแล้วแล้วเข้าไปแล้วซ้ำชุดสอง

ก็คือคุณธนากรเนี่ยน่าจะออกมาจากห้องที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
แล้วก็เหมือนขาดจากจุดนั้นแล้วนะครับแล้ว
ไม่ได้เป็นคนที่เผชิญเหตุอะไรแบบนี้แล้วอาจจะอารามตกใจไม่รู้เกิดอะไร

คือข้อหานี้นี่อาจจะเข้ารักษณะกล่าวหา

เปลี่ยนไปเป็นผู้ถูกกล่าวหา
ว่าเขาจะทำผิดในมาตรานี้
ทีนี้ค่ะมาทางฝั่งร้อยตำรวจเอกขจรบ้างค่ะ
จำเป็นต้องให้อาวุธกับคุณธนากรไป
ทีนี้พอมันมีกล้องวงจรปิดออกมา
มันมันมีจังหวะหนืดหนืดหน่วงหน่วงนิดหน่อยนะคะ
แล้วก็ จากมุมนี้จากมุมนี้อาจจะถูกมองได้ว่าเป็นการส่งปืนให้
อันนี้มีการสอบประเด็นนี้อย่างละเอียดแล้วหรือยังคะ
ตรงนี้นะครับเราต้องทำความจริงให้ปร
ผมสั่งให้ ผู้บังคับ
การตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเนี่ยได้
ร้อยเวรขจรมีส่วนเกี่ยวข้องไหม

เพราะว่าเป็นปัญหาที่ทางสังคมก็มองอยู่

แต่ว่าในมุมหนึ่งที่ผมได้คุยกับทางร้อยเอก

หน้าตาเขายังตื่นอยู่

ชีพจรเขาดูเลยว่าทำไมเป็นแบบนี้ เข้าใจ
แต่ว่าเราไม่ทิ้งประเด็นทุกประเด็นที่เกิดขึ้น
เราจะทำให้ความจริงปรากฏครับคุณจอมขวัญครับ

ขอถามเพิ่มเติมอีกนิดเดียวเป็นความรู้ด้วยนะคะว่า
กรณีที่เจ้าพนักงานส่งอาวุธให้กับใครก็แล้วแต่เนี่ย

แต่ว่ามันจะมี ดิฉันไม่อยากใช้คำนี้คือมันจะมีบทลงโทษเป็นมาตรฐานอยู่แล้วไหมคะ
ไม่ว่าจะส่งอาวุธให้ใครด้วยสาเหตุใด

แต่การให้อาวุธประจำกายไปกับใครอีกคนก็แล้วแต่เนี่ย

คือมันจะมีขั้นต่ำของของการให้อาวุธคนอื่นไปอยู่แล้วป่ะคะท่าน
ผิด นะครับฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ถูกไหมครับทำแล้วซึ่งค่ะ ค่ะ
คุณขจรหรือคุณธนากรก็อาจจะคิดในมุมหนึ่งซึ่งเราเรา

แบบไหน ถ้าแบบเพื่อระงับเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราจะต้อง
สืบสวนที่จริงเราต้องสอบสวนให้ได้ปรากฏ ว่ามีเจตนาไหมเพราะกฎหมายอาญาเนี่ยเน้นที่เจตนานะครับ ถ้ามีเจตนาโดยโดยเจตนาเนี่ยเข้าใจค่ะ
ก็จะมีความผิดนะครับอันนี้ขอให้ตำรวจเนี่ยได้ทำงานสักนิดหนึ่ง ได้ได้ค่ะ

ทางร้อยตำรวจเอกขจรท่านจะท่านจะเหมือนกับแบบเข้า
เหมือนกับ พยายามจะเข้าไปดูว่าในห้องพิจารณาคดีเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ท่านได้บอกไหมคะว่าจังหวะที่ท่านเหมือนกับ
แงะเข้าไปดูในห้องพิจารณาคดีท่านเห็นอะไรคะ
ก็ณวันนี้นะครับทางเราสอบมา
ร้อยตำรวจขจรเนี่ยก็ยังมีอาการที่แบบ
งงงเบลออยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเราเราเข้าใจเขาว่า
ตอนนี้ก็พยายามให้เขาพักผ่อนนะครับพยายามสอบเรื่อย
เพื่อให้ความจริงตรงนั้นมันละเอียดที่สุดครับ

กระจ่างมาบางทีเขาอาจจะลืมตรงนั้น
ค่ะค่ะผู้บัญชาการค่ะยังไงขอบพระคุณท่านมากที่ให้สัมภาษณ์ในในช่วงนี้นะคะ

นะคะ ค่ะขอบพระคุณสวัสดีค่ะ ยินดีครับผม
ก็พยายามถามให้มันหลายมุมนะคะคือจริงเราก็มองได้หลายอย่าง
ดิฉันคนนอกเราจะมองว่าใช่ระงับเหตุ

แต่สุดท้ายแล้วตำรวจจะเป็นคนบอก ทีนี้ในฝั่งของทนาย คดีนี้ก็ต้องก็ต้องผูกเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ครับ

ยังไงอะคะเท่าเท่าที่คุยกันเท่าที่บอกได้
คืออันนี้ก็ดำเนินการตามที่พนักงานสอบสวนสอบสวนดำเนินคดีไป

ส่วนการจะเข้าเป็นโจทย์ร่วมหรือไปดำเนินการอะไรหรือฟ้องเรียกค่าเสียหายอะไรเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของตัวโจทย์หรือทายาทของผู้การธริน
คือในส่วนของคุณธนากรหรือถ้ามีร้อยตำรวจเอกขจรด้วยนี่คือ คือก็ก็ ก็เป็นอัยการไปเลยใช่ไหมคะ

ขอเข้าเป็นโจทย์ร่วมแล้วอยู่ที่ญาติเขาจะขอเข้าเป็นโจทย์ร่วมหรือไม่
คือเฉพาะลูกสาวผู้ผู้ตายนะครับหรือภรรยาร้องเข้าไป เข้าเป็นขอเป็นโจทย์ร่วมร่วมกับอัยการ

ดิฉันขอนิดเดียวนอกเหนือจากเนื้อหาคดีเดี๋ยวมาปิดท้ายที่คุณยอดนะ คะ ได้

บรรยากาศมันคุกกลุ่นขนาดไหนเวลาเจอหน้ากันคะ
เพราะว่าทราบว่าเจอกันต้องบ่อยด้วยเป็นรายสัปดาห์เลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าคดีพิจารณาต่อเนื่องนะคะ
ก็เวลาเนี่ยคุณบัญชาก็จะพาภรรยามาด้วยทุกครั้ง
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการกระทบกระทั่งกันที่อยู่ในบันลังนะคะ

ก็ก็เคยมีที่จะเหมือนกับ ไต่สวนนะฮะว่า เหมือนกับจะเหมือนกับจะถูกละเมิดอำนาจศาลกันนั่นแหละฮะ
เพราะต่อหน้าศาลจะมาเถียงกันทะเลาะกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็เห็นเขาเหมือนกับมานั่งเหมือนกับจับผิดทนายหรือว่ามามองแล้วก็แบบเหมือนลักษณะใช้สายตา
แล้วก็เหมือนจ้องกันเป็นครึ่งชั่วโมงอยู่ในห้องพิจารณานะคะ
แล้วบางทีทนายก็เห็นว่าบางทีอย่างภรรยาเนี่ยไม่น่าจะมาเกี่ยวข้องกับเอกสารหรือว่าอะไรในสำนวนเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเขานะคะ
แต่ว่าถ้ามาในฐานะ ผู้ช่วยหรือผู้ติดตามอย่างนี้ได้ป่ะคะตามกฎหมาย

แต่นี่ที่ที่เห็นเนี่ยเขาจะเข้าไปเกี่ยวกับเอกสารเลยตรวจค้นแล้วก็เหมือนกับช่วยอะ
ทั้งที่มีทนายคนที่เป็นถูกยิงด้วยกันเขาก็จะเป็นทำงานอยู่แล้ว
คือบรรยากาศ อันนี้เรียนถามภาษาชาวบ้านคือบรรยากาศคือแบบ คุยกันแทบไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
คือเจอหน้ากันแทบไม่ได้เลยใช่ไหมคะบรรยากาศความดุดันต่อกันนะคะ ใช่
ไม่ใช่เพราะส่วนมากก็จะเหมือนกับปะทะกันนะฮะ
นอกรอบนอกห้องบันลังเคยมีแบบ
แต่ข้างนอกก็เคยมีอยู่แต่ลักษณะเราก็ว่ามันอยู่ในศาลนะฮะ
ก็ต้องสงบเพราะว่าต้องต้องเคารพสถานที่
เพราะว่าคืออันนี้เราก็ฟังจากข่าวนะคะ
ใครได้เปรียบเสียเปรียบตรงไหนใช้เชิงไหวพริบกันตลอดเลย
คนมานั่งคอยดูใครตรงไหนคนนู้นหล่นคนนี้ก็แทรกกันเข้าไปอย่างนี้
ในระหว่างอยู่ในบันลังเนี่ยจึงมีการกระทบกระทั่งกันตลอด
ระหว่างเถียงกันโต้เถียงกันบ้างอะไรบ้าง
แม้กระทั่งศาลคุมยังต้องสั่งให้ทั้งสองฝ่ายหยุด
ผมเองนี่เคยห้ามหลายทั้งสองฝ่ายหลายครั้งในระหว่างคดี
ขอ ปิดสุดท้ายที่คุณยอดค่ะเพราะว่าคุณยอดเองเนี่ยได้คุยครับครับผม
คือเหมือนกับพลตำรวจตรีธารินท่านส่งสัญญาณมาเหมือนกันว่า

คืออย่างนี้ครับตอนที่ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ท่านเนี่ยมาหาผม มาคุยมาทานข้าวด้วยกันเรื่องคดี
เขาก็พูดเปลยๆขึ้นมาเฉยๆว่า
แกสุขภาพไม่ค่อยดีนะฮะ
แกก็อายุมากแล้วถ้าเกิดเป็นอะไรไป
คดีมันยังเป็นยังไงก็ให้ฝากผมช่วยดูแลด้วย

ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเหตุเช้าวันนั้นได้คุยกันวันไหนคะ
คือคุยกันกอดครั้งนั้นครั้งเดียวเอง แล้วก็แกก็เพิ่งไปเบิกความวันนั้นแล้วผมก็สอบถามว่าอืม
การเบิกความเนี่ยมันมันนัดต่อเนื่องนะฮะ สี่วันต่ออาทิตย์สี่วันต่ออาทิตย์
ก็มีการกระทบกระทั่งกันวันสุดท้ายคือวันศุกร์ที่มีการผมก็ถามน้องที่ทำคดีต่อจากผมนะ ค่ะ
มีการกระทบกันซักซักความถึงในลักษณะก้าวล่วงถึงส่วนตัว ก็มีการคัดค้านกันแล้วว่าเป็นการส่วนตัวไม่เกี่ยวข้อง ตรงนี้แหละ
โดยเฉพาะ คุณพ่อเขากับลูกเขาครอบครัวเขาในท่านธรินเนี่ย เขารักมากโดยเฉพาะคุณพ่อเขาเนี่ยท่านเกษียณไปนานแล้วไม่ได้มาเกี่ยวข้องนี้
ลักษณะจะอาจจะไปก้าวก้าวล่วงถึงในทำนองนั้นเซลคิดว่าอย่างนั้น
วันนี้เวลาเราจำกัดจริงๆคดีนี้ถ้าลากกันเนี่ยยาวมากนะคะ ยาวมากเราอาจจะได้พบคุณธนทรคุณธนพรแล้วก็คุณยอดอีกครั้งหนึ่งด้วย นะคะครับผมครับ ผมใช่ ครับผมได้ครับผม
แต่ว่าเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะคะวันนี้เราฟังจากด้านเดียวขออนุญาตพูดต่อหน้าแบบนี้นะคะฮะครับใช่ครับ
เราคงเชื่อทั้งหมดไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคนอื่นย่อมจะต้องได้พูดด้วยพร้อมเมื่อไหร่ก็ติดต่อรายการเราได้เลยนะคะ
อยากให้พูดทุกฝ่าย วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่แท็นิวโชว์ค่ะ สวัสดีค่ะ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ